คุณผู้ชมครับไปเลือกซื้อของขวัญของที่ระลึกของแจกของจ่าย
ของจัดสถานที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ต้องไปสำเพ็ง
วันก่อนผมไปเดินมาตื่นตาตื่นใจมากฮะ
เรื่องของของมันเยอะจริงเรื่องของราคาด้วย
สมมุติ สาม ชิ้นขายราคาส่ง หนึ่ง ชิ้นขายราคาปลีกแต่ก็ถูกอยู่ดี
ดังนั้นครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปลุยตลาดสำเพ็งกันมานะฮะ
ไปติดตามได้จากคุณทิติภาสิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราครับ
สำเพ็งช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
เหล่าพ่อค้าแม่ค้าต่างดึงดูดลูกค้าด้วยสินค้าสีสันสะดุดตา
ใช้ดีไซน์และลูกเล่นเก๋ในการเพิ่มมูลค่าสร้างความโดดเด่นยิ่งขึ้น
อย่างเช่นที่คาดผมที่มีไฟประดับราคาเริ่มต้น สี่สิบ บาท
หรือจะเป็นกิ๊บติดผมรูปกล่องของขวัญราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น
ซื้อยกโหลราคาขาย หนึ่งร้อย บาท
นอกจากกิ๊บติดผมและที่คาดผมแล้ว
สินค้าขายดีในช่วงเทศกาลนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งสถานที่
ต้นคริสต์มัสที่สำเพ็งมีให้เลือกตั้งแต่ราคา สามสิบห้า บาทไปจนถึง สองร้อย บาท

ส่วนชุดซันตาคลอสสีแดงสำหรับเด็กเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ชุดผู้ใหญ่เริ่มต้น สามร้อยหกสิบ บาท
สำหรับสินค้ายอดนิยมที่ผู้ซื้อที่สำเพ็งตามหาเป็นพิเศษ

ดพลาสติกอย่างถุงผ้ากระติกน้ำและกล่องข้าวหรือปินโต
จะกิจกรรมวันเด็กวันอะไรก็มามาตลอดอยู่แล้วค่ะ พวงกุญแจแจกเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะถุงผ้า ถุงผ้าแจกเด็กอ่าประมาณนั้น ทำไมปีนี้ใครๆก็ซื้อถุงผ้าคะ ก็เขาลด
พ่อค้าแม่ค้าที่สำเพ็งพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
คือช่วงที่คนเดินทางมาสำเพ็งมากที่สุดของปี

ประกอบกับอากาศดีในช่วงสิ้นปี
และมีสถานีรถไฟใต้ดินเปิดใหม่ยิ่งทำ
ให้ปีนี้คนเดินตลาดสำเพ็งเยอะกว่าทุกๆปี โดยผู้ประกอบการหวังว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง และทำให้บรรยากาศการจับจ่ายที่สำเพ็งดีขึ้นตลอดปี ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณธิตภาน่ารักเลยนะฮะได้ของ เยอะเลยคือไปเดินคนเยอะ แล้วไหลเลยนะ เดิน ไหลๆไปของก็เยอะ เงินก็เลยไหลออกจากกระเป๋า แต่ ก็ได้ของ เยอะจริงๆ ค่ะ อืมค่ะ คือ ไหลไปกับเขาเลย ค่ะ อา ไม่ เป็นไรหรอก